คุณผู้ชมมาดูเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะ
คนที่คิดว่าตัวเองเข้าเกณฑ์เนี่ย
พอลงทะเบียนไปแล้วเขาก็มีความหวังกันทุกคนแหละค่ะ

ว่าคุณจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน

ปรากฏว่าไปทราบว่าพี่สาวเนี่ย
กดยกเลิกการรับสิทธิ์เท่านั้นแหละค่ะโกรธ
สิ่งที่ทำคือไปเสพยาไอซ์ไปกินเหล้า

ขู่คนในบ้านแล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกัน

แต่ปรากฏว่าปืนนั่นค่ะไม่สำเร็จ
จังหวะที่เขากำลังจะผูกคอตัวเองฆ่าตัวตายเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ลงมา ลง ลงมา ลงมา ลงมา วางปืน วางปืน วางปืน วางปืน วางปืน

บอกให้หายใจคืออะไรอะ
คือยังไงคือเขาผูกคอไปแล้ว
แล้วก็ตำรวจเข้าไปช่วยได้ทันแล้วเหมือน

เข้าไปในบ้านหลังนี้นับสิบนายเลยนะคะ
เข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ที่คลั่งตอนแรก
จะพยายามทำร้ายร่างกายตัวเองโดยใช้ปืนมาเจาะศีรษะก่อน
แต่ไม่สำเร็จค่ะสุดท้ายตั้งใจว่าจะปลิดชีพตัวเอง
ด้วยการผูกคอกับขื่อหลังคาบ้านแบบนี้ค่ะ
เพื่อฆ่าตัวตายนะคะผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุชื่อว่า
นายปรณพัฒน์หนูทองอายุสี่สิบปี
ทีนี้คุณผู้ชมก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้

นายปรณพัฒน์ก่อนเกิดเหตุเสพยาไอซ์ก่อน
ไปซื้อเบียร์มานั่งดื่มย้อมใจ
ขังตัวเองอยู่ในห้องนอนอัลวาดเสียงดังมาก
ญาติทนไม่ไหวแล้วกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะ
เอะอะโวยวายเสียงดังญาติบอกว่าไม่ไหวแล้ว

ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ระหว่างนั้นก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมา
คุณเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วหน่วยสวัสดิ์นะเข้ามาแล้วค่ะ

คุณเวลาคนจะยิงปืนเนี่ยคนที่ใช้ปืนจะรู้
มันจะดังเกร็ดนึกออกไหมคะปืนมันขัดลำกล้อง
ปรากฏว่ายังเคราะห์ดีค่ะเพราะตอนที่ใช้ปืนจ่อศีรษะตัวเองเนี่ย
ปืนมันด้านปืนมันขับลำกล้องยิงไม่ออกนะคะ
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยขึ้นไปห้อยตรงเต็งแบบนี้คือเกือบจะทำสำเร็จแล้วเชียว
ตำรวจเข้าไปช่วยได้ทันนะคะนายปานพัฒน์ค่ะ
สุดท้ายรอดนะคะเราก็ไปถามว่าเอ๊ะปานพัฒน์เอ้ยทำไปทำไม
ตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็ถามปานพัฒน์ด้วย
ปนพัฒน์บอกว่าไม่พอใจพี่สาว
ที่ไปยกเลิกการรับสิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน
เงินห้าพันบาทสามเดือนนั่นแหละค่ะ
ซึ่งตนเองให้พี่สาวลงทะเบียนให้
แล้วใช้เบอร์โทรศัพท์ของพี่สาวไปลงทะเบียน
แต่พอไปถามพี่สาวว่ายกเลิกสิทธิ์ทำไม
ก็ไม่ได้รับคำตอบนี่ไงก็เลยเกิดอาการคุ้มคลั่งขึ้นมาเลยนะคะ
เพราะตัวเองก็มีความหวังเป็นอย่างมาก
ว่าจะได้เงิน ห้าพัน บาทมาใช้เยียวยาตัวเอง

ถามว่าเดิมปรณพัฒน์ทำอะไร
ปรณพัฒน์ขายน้ำมันขวดอยู่ที่บ้าน
คุณนึกออกไหมต่างจังหวัดเขาก็จะบรรจุน้ำมันใส่ขวดแล้วก็ขาย
ช่วงนี้ไม่มีใครออกจากบ้านน้ำมันมันไม่ต้องใช้ไง

ทีนี้เราก็ไปถามพี่สาวของปรณพัฒน์บ้าง
พี่สาวปรณพัฒน์บอกว่าไม่ได้กดยกเลิกการรับสิทธิ์นะ

ยืนยันกลับมาแต่รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่า

เธอก็เลยไปบอกน้องชายคือน้องชายมีความหวังมาก

น้องชายเขาไปบอกน้องชายบอกว่าอย่าหวังให้มากนักเลย
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่านี่ไม่ต้องหวังให้มาก
เพราะอาจจะไม่ได้เงินจำนวนนี้ก็คือปลอบใจนั่นแหละค่ะ
น้องชายตอบกลับมาเลยบอกว่าหลังจากนี้คงไม่เจอกันอีก
นี่คือคำพูดน้องชายตอบกลับมาแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยค่ะพี่สาวเล่าให้ฟังค่ะ
ถ้าใครที่ มีเลข
บัญชีไม่ตรงกับเลขบัตรประชาชนอะก็ น่าจะไม่มีสิทธิ์อะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยบอกเขาว่า ประมาณว่าอย่าวางเยอะนะเนี่ยหลายวันแล้วก็ยังไม่แจ้งของเราก็เพิ่งแจ้งวันนี้เอง เขาก็เลยแบบตั้งรอให้ตรวจแล้วตรวจอีกก็ ที่แจ้งมาวันนี้ก็ยังก็ ว่าคงไม่ได้แล้วแหละ อืม

คือคนที่ไปลงทะเบียนเลขบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วก็อะไรอีกนะ ต่างต้องเป็นของตนเองเลขบัญชี
ที่จะให้โอนเงินเข้าต้องตรงชื่อเดียวกัน
แต่เขาไปใช้ของพี่สาวไงไปยืมของพี่สาวไง
มันไม่ตรงพี่สาวก็เลยบอกว่าอย่าไปหวังมากปลอบใจค่ะ
เอาล่ะเบื้องต้นตอนนี้ปนพัฒน์สงบสติอารมณ์แล้วนะคะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาคือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยผิดกฎหมายแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
นั่นแหละค่ะแล้วก็ขู่คนอื่นด้วยนะ
ตั้งใจรอด้วยความหวังแล้วพอมันแหมจดจดจ่อมันจะได้หรือมันไม่ได้เนี่ย
แล้วมันก็เป็นแบบนี้นะคะก็เอารอต่อไปเนี่ยนะคะแต่